หลายคนแบบนี้โหยังหนาวอยู่

เนี่ยเดี๋ยวอุณหภูมิจะลดลงดิฉันถึงถามว่า

เออนะฮะเหนืออีสานนะบางท่านหยิบเสื้อกระหนาวมาใส่นะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่หลายคนแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แม้วันนี้อากาศจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยก็ตามนะฮะ
แต่ก็ถือว่ายังหนาวเย็นท่ามกลางฤดูร้อน

ดีเหรอฮะ หลายคนบอกมันแปรปรวนเหลือเกิน

นี่พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเลยกันหน่อย
จังหวัดเลยสภาพอากาศหนาวเย็นทั้งจังหวัด

บางพื้นที่ก็มีหมอกตอนเช้าฮะ
ขับรถขับราต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
ฝนตกปล่อยด้วยถนนก็ลื่นด้วยนะครับ
โดยเฉพาะถนนสายสารตมวังสะพุง
บริเวณจุดชมวิวภูหินกองแล้วก็โค้งร้อยศพ
บ้านกกบกที่ตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงฮะ
ผู้ที่ขับไปสัญจรผ่านไปผ่านมา
ก็ค่อยขับฮะแต่ก็แวะจอดชมธรรมชาติที่สวยงาม
สัมผัสอากาศที่เย็นชมหมอกบนท้องฟ้าแบบที่เห็นนี้นะฮะ
อุณหภูมิทั่วไปนะฮะในพื้นที่จังหวัดเลย สิบเก้า องศาเซลเซียส

อุทยานแห่งชาติภูเรือสิบองศาเอง
และที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงอำเภอภูเรือ
อยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียส
คุณผู้ชมแชร์กันมานะฮะบ้านท่านสภาพอากาศ

ฝนฝนตกต้องดูแลตัวเองขับรถขับรา

ทีนี้เมื่อวานมีการเผยแพร่ข้อมูล

เพราะว่ามีนักวิชาการท่านหนึ่งอาจารย์วีรศักดิ์โคสุรัตน์
กรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แล้วก็สมาชิกวุฒิสภาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
โดยบอกว่าลักษณะการหมุนวนของลมที่คั่วโลกเหนือ

พอทวนเข็มนาฬิกาแล้วทำให้ลมหนาวเนี่ย

ทำให้อากาศหนาวเหน็บเหลือเกิน
รวมถึงประเทศไทยโดนลักษณะอากาศแบบนี้ด้วย
แต่ทีนี้กรมอุตุออกมาแก้ต่างแล้วนะคุณนะ

กรมอุตุบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้น

ลมที่มันเย็นในช่วงนี้ไม่ได้เป็นลมเย็นจากคั่วโลกเหนือนะฮะ
กรมอุตุนี้ออกแถลงการชี้แจงออกมาเลย
บอกว่าความแปรปรวนสภาพอากาศในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน
เป็นแค่อิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่อนข้างแรงเลยนะฮะ

แล้วก็บ้านเรามีอากาศร้อนอยู่
ก็เลยทำให้อุณหภูมิในบ้านเรานะฮะทั้งตอนบนแล้วก็ตอนกลางเนี่ย
อุณหภูมิลดลงในหลายภูมิภาคเลย
อุณหภูมิลดลงแบบนี้จาก สาม ปัจจัยครับ
คือหนึ่งมวลอากาศเย็นจากจีน
แล้วก็ทำให้มีอากาศเย็นทำให้มีฝนด้วย
แล้วก็ส่วนการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศคลายเมทเช้งก็มีส่วน
รวมไปถึงลมคั่วโลกที่พัดพาความหนาวเย็นลงมา
โดยลมหนาวเดือนเมษายนจะอยู่ไปถึงวันที่หกเมษายนเท่านี้นะฮะ

คุณเราจะกลับไปเป็นเมืองร้อนเหมือนเดิม
อ้าวนี่วันที่สี่มีเวลาเก็บเกี่ยวอีก สองสาม วันแค่นี้เหรอ

ที่อ้างถึงมักจะไม่มีผลกระทบถึงประเทศไทย
เพราะกระแสลมวนที่ไหลเวียนจากทางทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกเนี่ย
จะมีเทือกเขาสูงขวางเป็นอุปสรรค
เทือกเขาสูงที่ว่าคือฮิมาลัยฮะ

ทำให้บ้านเราไม่ได้รับผลกระทบจากความหนาวเย็นจากคั่วโลก

แต่ถ้าจะหนาวจากคั่วโลกหนาวไปถึงอเมริกาอาจจะเป็นไปได้

เพราะเมื่อวานมีคนแชร์แล้วก็อยากรู้ความรู้